อันนี้ก็หน่อยชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะ
บอกว่าเอ๊ะทำไมทำทางเท้าแบบนี้
แล้วทำทางสำหรับคนพิการ
คนพิการจะเดินชนเสาหรือเปล่า
ไปดูคลิปกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ดีนะครับ นวัตกรรมเพื่อผู้พิการ

ทำไมมึงไม่ปูตรงตรง

กูต้องให้กูเดินมาเดินหลบเสาไฟทำฮะ

มึงไม่ต้องมาต้องมาหลบมาอ้อมเสาไฟเนี่ย
ใครเขาทำนะทำไมไม่ปูไปตรงเลยคุณ

คือเอาจริงสมมุตินะคนเขามองไม่เห็น
สมมุติว่ามองไม่เห็นเสร็จแล้วปั๊บ
แล้วมาเจอแบบนี้คือเขาต้องชนเสาก่อนเหรอ?

เดินปุ๊บเจอสิ่งกีดขวางต้องกระโดดข้ามต้องอ้อมแบบนี้เหรอ
บางคนบอกว่าทำไมไม่ขยับไปอีกสักแผ่นหนึ่งนะ
ถ้าขยับไปอีกสักแผ่นหนึ่งมันจะได้ตรงไปเลย
ไม่งั้นอ้อมเอิ้มแบบนี้นะ
คนพิการโดยเฉพาะคนสายตาไม่ดีคนตาบอด
ถ้าเดินมาใช้ไม้เท้าเนี่ยค้ำตามพื้นเนี่ย
โอ้โห หัวฟาดเสาแน่
หรือว่าคนพิการที่ใช้รถเข็นเนี่ย
เข็นตรงนี้เข็นไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อยากให้ผู้รับเหมาเข้าใจผู้พิการหน่อย
จะเอาไอ้แผ่นอิดมาใช้แค่เป็นการตกแต่ง
ให้มีสีสันสวยงามแบ่งขอบแบ่งอะไรแค่นั้นเอง
มันไม่ใช่อันนี้มันคือแผ่นอิดที่เป็นอักษรเบล

สำหรับผู้พิการโดยเฉพาะ

นี่ให้พิกัดมานะคุณนะ
บอกว่าที่แยกมาบคาที่จังหวัดระยอง
ที่เอามาแชร์กันไว้ในโซเชียล
เขาบอกว่าไม่ไหวจริง

อยากฝากหน่วยงานหน่อยปรับแก้กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
เพราะไม่งั้นจะใช้ภาษีประชาชน
ที่ไม่ถูกทางไม่ถูกต้อง
คนพิการก็จะไม่ได้ใช้จริง
และจะเป็นอันตรายแก่คนพิการและคนอื่นด้วยนะครับ
ส่วนบางคนบอกว่าโอ้โหชอบจังเลย
คนที่โพสต์คลิปด่าสะใจชัดเจน
อยากให้ผู้ทำงานชิ้นนี้ได้ยินจริงจะเข้าใจไหมรู้เรื่องไหมนะฮะ
ต้องแก้ไขให้ชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ

ถ้าเกิดเขยิบไปอีกช่องนึงแต่ดิฉันเห็นเสาไฟ

ถ้าเกิดว่าจะเอาให้เขยิบแล้วก็ทำให้ตรงเบรลล็อกสีเหลืองเนี่ย
มันตรงกันจริงนี่คือต้องออกไปนอกฟุตบาทไหมคะ
ดูสิคือลักษณะเสาไฟมันไม่ได้เรียงอยู่ในแนวระนาบเดียวกันทั้งหมด

เอาไอ้แผ่นอิดตรงนี้มาปูเพื่อความสวยงามหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเห็นบางอันเขาก็ทำเป็นเว้าไว้

ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปดูกันซะหน่อยนะครับ